พูดถึงเรื่องของนครศรีธรรมราชนะคะหนึ่งจุดที่เขา
บอกว่าเป็นจุดที่มีโอโซนหายใจสะดวกมาก
และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตก็คือบริเวณหมู่บ้าน
ความสวยงามก็คือเขาจะเป็นลำทานอยู่บริ
เชิงเขาเนี่ยนะคะแต่เมื่อสองวันที่แล้วลำทานหายไปค่ะ
หายไปเลยกลายเป็นแม่น้ำเพราะว่าน้ำมันลงมาจากป่าเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้สภาวะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะติดตามรายงานสดจากคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ

ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ลงพื้นที่มาสำรวจพื้นที่ของหมู่บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศธรรมชาติกันหน่อยค่ะด้านหลังของดิฉันตอนนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศความเป็นธรรมชาติที่ส่งสัญญาณที่ดีเลยนะคะ
หลังจากที่ตรงนี้นะคะเป็นต้นน้ำนะคะแล้วก็เป็นมวลน้ำก้อนใหม่นะคะ
ที่ไหลบ่าเข้ามาในพื้นที่ของน้ำตกท่าหานะคะเพื่อที่จะไหลลงไปในพื้นที่ของสะพานคีรีวงศ์
แต่มวลน้ำก้อนนี้นะคะเป็นมวลน้ำที่มีระดับน้ำ กลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
โคนหินนะคะหรือว่าโขดหินรอบๆน้ำตกนะคะจะเห็นชัดเจนว่า
มีสีขาวโพลนนะคะหลังจากที่น้ำป่าได้ไหลบ่าผ่านไปเกือบอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วก็ยังคงมีสภาพความเสียหายของกิ่งไม้ท่อนไม้นะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขาหลวง
นี่คือบรรยากาศสดๆความเป็นธรรมชาติภายในหมู่บ้านคีรีวงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ
อีกหนึ่งฝากฝั่งนะคะทางฝั่ง ขวามือของดิฉัน
เป็นสภาพความเสียหายของร้านค้านะคะที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านคีรีวง
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะที่เปิดทำการค้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านคีรีวงนะคะ
เดี๋ยวเราลองมาสำรวจความเสียหายของสภาพร้านค้าในพื้นที่นี้นะคะแล้วก็ร้านอาหารชื่อว่าร้านบ้านทองเกิดนะคะ
เดี๋ยวลองสอบถามผู้ประกอบการนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาสำรวจสภาพความเสียหายของร้านเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เราฟัง
ช่วงน้ำป่ามันมาประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้า ค่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยเพียงแต่ว่าเอากระสอบไปกั้นข้างหน้าไว้ก่อน ค่ะ
สอบกันกันหน้าตอนตีสี่หัวรุ่งไม่มีปัญหา
อยู่แต่พอประมาณเจ็ดโมงเช้า น้ำทะลัก เข้าไปในร้านหมดเลย
กระจกอะไรหมดเข้าของ เสียหายเสียหายหมด เสียหายเยอะไหมคะวันนี้เท่าที่
เยอะเยอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอุปกรณ์อะไรในร้านเสียหายหมดเลย
เราเห็นสภาพความเสียหายกับน้ำป่าครั้งนี้รู้สึก ท้อหดหู่ใจไหมคะ ถามว่าท้อไหมมันก็
โดนมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดก็โดนมาแล้วปีสามหนึ่งก็โดนมา
มันจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่นึกว่าน้ำจะเยอะกว่า

เพราะป่ามันฝนตกติดต่อกันห้า

ค่ะ ตอนนี้เราก็เฝ้าระวัง

คิดว่าหลังจากนี้ฝนจะตกเพิ่มไหมคะ
เท่าที่ประมาณการจากสถานการณ์สภาพอากาศต่างๆ
ไม่น่าจะตกแล้วนะไม่น่าตกเพิ่มตกก็นิดหน่อย
เพราะที่นี่ฝนตกอยู่ตลอดไงตลอด
แรงสักห้าหกวัน แรงแรงสักห้าหก ห้าหกวัน
โอเคขอบคุณมากนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาดูความเสียหายทางฝั่งนี้กันอีกสักหน่อยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปชมภาพบรรยากาศ ในจุดอื่นนะคะ
ตรงนี้ก็ยังเห็นนะคะว่าพี่พนักงานนะคะ
ก็เริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะ นะคะ
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างเสียหายพอสมควรค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่นะคะ
ทำให้ทุกคน หรือว่าชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะคะ
ก็เริ่มที่จะกลับมา ดูแลพื้นที่แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูปริมาณน้ำในจุดอื่นกันค่ะ
ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านไปยังพื้นที่ของสะพานคีรีวง
คลองท่าดีระดับน้ำในคลองนะคะ
จะเห็นเลยค่ะจากภาพตอนนี้ลดระดับลงกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ส่วนสภาพอากาศณเวลานี้เริ่มมีแสงแดด
และไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมค่ะ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวก็ได้ไปสำรวจระดับน้ำบนถนนพัฒนาการคูขวาง
ซึ่งเป็นถนนสายหลักของนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมขังสูงเกือบหนึ่งเมตรค่ะ
รถเล็กสัญจรได้อย่างยากลำบากนะคะ
ส่วนรถยนต์สามารถสัญจรได้แล้วในเวลานี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีส่วนของถนนราชดำเนิน
ติดกับสะพานลาเมษนะคะในพื้นที่ซอยย่อยต่าง
เขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
ยังคงมีพื้นที่รุ่มต่ำนะคะที่มีน้ำท่วมขังสูงประมาณสามสิบเซนติเมตร
ประกอบกับ ภายในคลองราเมฆนะคะ
ก็ยังมีมวลน้ำที่ได้เคลื่อนตัวไหลผ่านไปยังพื้นที่ของถนนปากนคร
ก่อนจะไหลออกสู่ทะเลปากพนังต่อไปค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ในพื้นที่ของหมู่บ้านคีรีวงค่ะ
แต่ว่าแน่นอนค่ะแม้ว่าฝนจะไม่ตกเพิ่มเติมในพื้นที่นะคะ
แต่ชาวหมู่บ้านคิริวงศ์ก็ยังคงเฝ้าระวัง
แล้วก็คอยดูสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ

นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพระวิการแก้วิจิตร
รายงานจากพื้นที่ของหมู่บ้านคีรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ขอบคุณคุณระวีการด้วยนะคะ
คุณระวีการบอกว่าตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว
คาดว่าฝนจะไม่ตกลงมาอีกเราก็ลุ้นเช่นเดียวกัน